เก่งกับหมาซ่ากับเด็กทะเลาะคนแก่รังแกผู้หญิงขิง

ที่พูดไปทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกับข่าวที่จะรายงานต่อไปนี้ฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
วัยรุ่นรุมทำร้ายคนใบ้
โอ้โหตีกันโอ้โหพี่
พี่โดนลุมเลือดออกเลยอะ เป็นไรบ้างไหมอะ
อุ้ย

กลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายคนใบ้หน้าวัดโป่งไผ่

เรื่องต้นเรื่องเนี่ยยังไม่ใช่คนใบ้ฮะ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งเสื้อขาวโดนทำร้ายก่อน

คราวนี้ไอ้กลุ่มนี้มันมารุมทำร้ายคนใบ้ที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินฮะ

ใบ้ร้องไม่ออกเลยครับเพราะการถูกรุมทำร้ายครั้งนี้
ชาวบ้านเขายังไม่ทราบด้วยนะว่าเป็นคนใบ้เขา
ต้องมาพยายามให้การช่วยเหลือแล้วก็ปกป้อง

นี่คือเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นต้นเรื่อง
เกิดจากมอเตอร์ไซค์เฉียวชนกันเล็กน้อย
ถึงขั้นลงไม้ลงมือคือลุมทำร้ายก็แย่อยู่แล้ว
นี่คือรุมทำร้ายคนใบ้คนพิการเลือดสาดฮะ
เหตุการณ์ที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรี